อุดรธานีฮะไปดูร่างทรงองค์พญานาคบริกรรมคาถาร่ายภาษาแบบเทพฮะ

กับ ปานได้ วันนี้เจ้ากับพวก ทุกอย่างขออภัยให้แก่

จริงเหรอ ที่คุณพูดถูกมาก

ที่พูดอย่างนี้เนี่ยตอนแรกจะให้ปุ้ยคุณปุ้ยช่วยแปลซะหน่อย
แต่ก็แปลได้สรุปใจความคืออวยพรให้ก็แล้วกัน

ไปเจอคุณนัทพัฒนาทันตรึกอายุห้าสิบสองปีแขนขาลีบ

เหมือนเป็นเจ้าสำนักอยู่ที่อำเภอบ้านดุงบ้านดุง

คุณนัทพัฒน์บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเมื่อนานมาแล้ว
ฝันเห็นพ่อปู่พญาศรีนินนาคาราช
ท่านมาเข้าฝันและท่านบอกว่าตัวท่านเนี่ย
อายุประมาณเก้าหมื่นล้านปี
โลกของเราใบนี้ สี่พันห้าร้อย ล้านปี
นี่เก้าหมื่นล้านปีเหมือนจะอยู่มาก่อนโลกเลยนะฮะ
อยู่ก่อนยุคไดโนเสาร์เอาแล้วตอนอุกกาบาตถล่มใส่

เพราะฉะนั้นอุกบาทถล่มใส่ไดโนเสาร์ไปแล้ว
แต่ว่าพ่อปู่เนี่ยยังอยู่นะครับ
ดังนั้นก็มีหน้าที่คอยช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจก็มาหาพ่อปู่ได้นะฮะ
พระนักคิดนักเขียนเห็นเรื่องนี้แล้วก็เลี้ยวมาหน่อยหนึ่ง
เลี้ยวมาจัดสักหนึ่งทีฟังท่านครับ

ไร้สาระมาก

คือพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ชอบมโนไปเรื่อย

แต่มาลองฟังแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนจำมาพูดเดี๋ยวบอกเป็นภาษาบาลี

คือจำศัพท์นู้นศัพท์นี้มาพูด

ใครที่ไม่เคยเรียนภาษาบาลีใช่ไหม

ก็แปลไม่ได้ก็คิดว่าโอ้โหนี่แหละ
พญานาคของจริงเพราะว่าไม่พูดภาษาไทย
มารวมต่อต่อกันให้มันดูให้มันดูศักดิ์สิทธิ์ไง

พญานาคตัวนี้จะมาจากอินเดียพูดภาษามคตได้
อะไรเลยเอาอะไรมาใส่จับใส่ยำกันไปเรื่อยอะ เลอะเทอะไร้สาระเพี้ยนพูดกัน

ยังมีความเชื่ออยู่ก็ตามนั้นไปก็แล้วกันฮะ